ไปดู ลูกชายพี่หน่อย

ปกติคนนี้เราจะเห็นเขาแบบว่าทำคลิปทำอะไรออกมา
แล้วก็แบบว่ายิ้มร่าเริงสดใสถูกไหมคะ
แต่เขาบอกว่ามันมีเรื่องที่ทำให้เขาเครียดไม่น้อยเหมือนกันล่ะค่ะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมโดนเพื่อนที่ไว้ใจที่สุด

โกงเงินก้อนสุดท้ายไป
จริงก็เสียหายเยอะเพราะใครมาของานหรือขอเงิน

แต่สุดท้ายไม่ได้คืนก็ไม่เป็นไรทำงานเอา

ใครติดตังค์ผมอะคืนผมบ้างเถอะผมไหว้ล่ะ

ก็เนี่ยเขาบอกชัดเจนว่าเขาให้ ยืมหมด จริง
ใครมาขออะไรเขาของานขอเงินยืมเงินให้หมด

บางทีนางลงทุนให้เพื่อนไปทำธุรกิจนะ
สมัยตอนที่นางตอนที่นางงานเยอะแบบว่านางเงินเยอะอะ

เขาบอกเขาไม่ได้บอกแต่เขาพูดว่าเงินก้อนสุดท้ายของเขาอะ

ดีเมดี
ให้กลับมาทำงานมันไม่ใช่ไม่มีงานทำนะ
กลับมาเมื่อไหร่ทุกคนก็พร้อมจะให้งาน

แต่ว่าน้องฝากบอกนะคะว่าใครติดเงินเขาไว้

มาแฉก่อนเลย อืม

เออ เนาะ

เพิ่มเวลา